สตาร์ทเครื่อง ใบพัดเนี่ยไปทำให้แขนขาของนักท่องเที่ยวชาวจีน ครับ อืม
โอ้โหขาดเลยนะคะแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวจีนคนนี้ก็เสียชีวิตแล้ว
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ค่ะทำให้ทางผู้อำนวยการสำนักงาน
เจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่ได้ตั้งกรรมการขึ้นมานะคะ
เพื่อเอาผิดคนควบคุมเรือและเอาผิดลูกเรือลำดังกล่าวค่ะ
ของบริษัทอารีบาบาจำกัดจากจังหวัดภูเก็ต
นำนักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่อ่าวปิเละเกาะพีพีตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่
แล้วใบพัดเรือเนี่ยนะคะไปฟันนักท่องเที่ยวจีนชื่อนายหลียี่หันอายุสิบแปดปี
ฟันเข้าที่ขาทั้งสองข้างที่แขนขวาด้วยค่ะ
บาดเจ็บสาหัสขณะลงเล่นน้ำ
เมื่อช่วงเที่ยงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเกาะพีพี
ก่อนถูกนำตัวส่งต่อไปที่โรงพยาบาลกระบี่
ล่าสุดในหลียี่หันเสียชีวิตลงแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ

หลังจากนี้จะมอบศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
แล้วก็ทราบว่าผู้ตายเดินทางมาเมืองไทย
กับพ่อกับแม่แล้วก็ญาติญาติค่ะ
ฉลองการสอบเข้ามหาวิทยาลัย
แต่ก็สุดท้ายก็ต้องมาเสียชีวิตนะคะ
ส่วนทางด้านคดีพันธุ์ตำรวจโทเสกสรรบุญเลิศ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเกาะพีพีบอกว่า

หลังจากนี้ก็ต้องมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
แก่นายนรดลทองดีอายุ ยี่สิบ ปี
ซึ่งเป็นลูกเรือสปีดโบสต์เป็นคนสตาร์ทเครื่องเรือค่ะ
ในข้อหากระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต

ก็ได้รับการประกันตัวในชั้นศาล
ขณะที่นายบุญชาวตั้งสิริภัยศาล
ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่
บอกว่าจะมีการตั้งกรรมการขึ้นมานะคะ
เพื่อพิจารณาว่าจะมีการดำเนินการกับผู้ควบคุมเรือ
และลูกเรือว่าจะพักใบอนุญาตมากน้อยอย่างไร
ซึ่งมีโทษสูงสุดไม่เกินสองปีค่ะ